สวัสดีครับ เรื่องรอบของสนามนะครับเมื่อวาน สวัสดีครับ
เกมการแข่งขันฟุตบอลนะครับเอฟเอครับ
ซึ่งเมืองทองก็ยังอยู่ในโทษแบนห้ามแฟนบอลเข้าสนาม

ครับก็คงคิดว่าอาจจะทิ้งรายการนี้เพื่อไปเน้นในหลีกเพราะว่าช่วงหลังเนี่ยพอขาดแฟนบอลไปเนี่ยอาจจะขาดกำลังใจ
แต่ก็สู้นะสู้เต็มที่แต่สุดท้ายชนบุรีนี่มาดีจริงต้องยอมรับในฟอร์มของชนบุรีนะครับ
แล้วก็เอาชนะเมืองทองไปได้เมืองทองก็ตกรอบไปอย่างน่าเสียดาย
ขณะที่สุโขทัยโอ้โหฟอร์มดีนะรายการนี้ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้เช่นกันครับ
ไฮไลท์ของเกมนี้นะครับก็พอเห็นผู้เล่นชุดหลักของเมืองทองไม่ลงเนี่ย
ก็คือทีมที่จะได้อันดับที่สามของลีกจะหมดโคต้าไม่ได้ไป
ใช่ เริ่มเกมมาเนี่ยก็ยังพอแลกกันสนุกหน่อยนะครับ
แต่หลังจากนั้นครับชมบุรีพอตั้งเกมได้เนี่ยมาเป็นชุดเลยนะครับ
พอได้ประตูแล้วเนี่ยก็มาเรื่อยๆเลยครับคุณผู้ชมครับ
ชลบุรีนะครับขยับหนีไปเป็นสองต่อศูนย์อดุลลาโซใจให้กับเลโดอัสซัมเซายิงแบบเหนือเหนือไม่มีพลาดเลยครับลูกนี้
นำห่างถึง สองศูนย์ นะครับชลบุรี
แล้วเล่นไปเล่นมามาโดนจุดโทษอีกแล้วเลยครับชลบุรีมาได้จุดโทษอีกครั้งนาทีที่แปดสิบเอ็ดนะครับ
วัฒนาพลายนุ่มไปพลาดครับทำแฮนด์บอลแต่ว่าจังหวะนี้นะครับโรดิโกเวเจริโอนั้นยิงไปติดเซฟวิษณุศักดิ์แก้วเรืองนะครับ
ก็ยังสกอร์ที่ สองศูนย์ แต่สุดท้ายก่อนหมดเวลา ห้า นาทีชลบุรีไม่ได้ประตูปิดท้ายจากการโหม่งของโรดริโกเวเจลิโอนะครับ
ซึ่งจากการตกรอบในครั้งนี้อย่างที่คุณวรปัตรเรียนไปนะครับ
ของเมืองทองที่ตกรอบไปเนี่ยก็ทำให้บุรีรำยูเนเต็ดหรือไม่ก็บางกอกกลัส
ก็คือสิทธิ์จะตกมาที่แชมป์ในรายการนี้เพราะว่าไม่ใช่เมืองทอง
ดังนั้นเนี่ยมันเขาก็ต้อง สู้กันสนุกแน่นอนกับรายการนี้สำคัญเลยนะครับสำหรับทีมที่เข้ารอบต่อไปครับ
ครึ่งแรกสุโขทัยนำห่างถึง สามศูนย์ เลยครับจากการยิงของจอร์นบาโจนาทีที่สิบ
ปียุฟปีรำนะครับนาทีสามสิบหกแล้วก็อนุชาสุขใสนาทีสี่สิบห้า
ครึ่งหลังได้อีกหนึ่งประตูนะครับจากดิยุบีรัมคนเดียวสองลูกเลยนะครับนาทีห้าสิบ
ก็จบเกมทำให้สุโขทัยนั้นชนะ สี่ศูนย์ เข้าสู่รอบรองครับ
ก็ทำให้สรุปทีมที่เข้าสู่รอบรองชนะเลิศในรายการนี้นะครับก็มีชลบุรีสุโขทัย
ราชบุรีชัยนาฏก็จะไปแข่งขันในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมโดยใช้สนามกลางนะครับ
พบกับติมอลเลสเต้ในรอบรองนะครับ ของศึกชิงแชมป์อาเซียนที่เวียดนามวันนี้
โค้ชจุ่นอนุรักษ์ศรีเกิดหัวหน้าผู้สอนก็พาทีม
ฝึกซ้อมนะครับโดยเฉพาะการยิงจุดโทษนะครับติวเข้มผู้รักษาประตูเป็นพิเศษเลยครับ
พร้อมกับพูดถึงทีมอร์ที่คุมทีมโดยโค้ชชาวญี่ปุ่นว่ามีนรกที่จัดจ้าน
ซึ่งไทยต้องมีสมาธิกับเกมเพื่อคว้าแชร์ให้ได้
วันนี้ไทยจะไม่มีนันทวัฒน์สวนแก้วส่วนหน้าที่มีอาการบาดเจ็บด้วยครับ
ก็ดูเท่าที่ดูวิดีโอติมอร์ฮะเห็นได้ชัดว่าในแนวรุกค่อนข้างจัดจ้านฮะมีผู้เล่นที่ความสามารถเฉพาะตัวได้ดี
แล้วก็เขาใช้การเล่นเป็นกลุ่มเทคนิคที่ดีนะในระบบ สี่ สี่ สอง ก็ โดยโค้ชญี่ปุ่นเขานะวินัยเกมค่อนข้างจะทำให้นักเตะตื่นตัวได้ดี เราก็ต้องมาแก้ไขนะครับการไม่เสียบอลในแนวรุก แล้วก็การเปิดพื้นที่เขาโจมตีนะครับ ก็สำหรับรอบรองชนะเลิศในวันนี้นะครับ สิบหกนาฬิกา
ไทยเจอกับติมอลเลสเตย์ครับส่วนในเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับ
เวียดนามจะเจอกับออสเตรเลียครับ
ไปต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของฟุตซอลชิงชำโลก สองพันสิบหก รอบ สิบหก ทีมนะครับ
ซึ่งไทยนั้นจะเจอกับอาเซอร์ไบจันครับ
เกมคู่นี้เนี่ยหากเสมอกันในเวลาสี่สิบนาที
ต้องต่อเวลาพิเศษสองครึ่งครึ่งละห้านาทีนะครับ
และถ้าหากยังเสมอกันอีก
ต้องดวนจุดโทษตัดสินสามคนโดยคนที่สี่ถ้าจะมีนะครับ
ก็ถือว่าเป็นการดวนกันแบบซันเตอร์เดสครับ
โดยไทยนั้นจะใส่ชุดน้ำเงินนะครับ
ส่วนอาเซอร์ไบจานนั้นจะมาในชุดสีแดงครับ
แล้วก็ล่าสุดนะครับจิรวัตรสอนวิเชียนที่เพิ่งสูญเสียน้องชายจากอุบัติเหตุเปิดเผยว่า
ได้รับกำลังใจที่ดีและพร้อมที่จะลงสนามช่วยทีม
พร้อมกับต้องการคว้าชัยชนะเพื่ออุทิศให้กับน้องชายครับ ทั้งหมดนี้ ผลการแข่งขันแมตช์พรุ่งนี้ครับคือจะมอบให้ทั้งน้องชายแล้วก็แฟนแฟนบอลชาวไทยทุกคนครับที่เป็น
สำหรับทีมชาติไทยนะครับจะเจอกับอาเซอร์ไบจันในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย
พรุ่งนี้เวลาตีห้าครึ่งตามเวลาของไทยนะครับ
แล้วก็อัปเดตผลกันนิดหนึ่งสำหรับรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในคู่อื่นที่ยังไม่ใช่คู่ของไทยนี่แหละ
แข่งขันกันในช่วงเช้าของวันนี้ไปแล้วนะครับ
ก็คืออีรานคุณผู้ชมครับพลิกล็อกนะครับ
เอาชนะบราซิลด้วยการดวนจุดโทษไปนะครับสามประตูต่อ
หลังจากที่เสมอกันในเวลา สี่ ประตูต่อ สี่ แล้วก็ต่อเวลาก็ยังเสมอกันอยู่นะครับ
ต้องโดนจุดโทษอีรันก็พลิกล็อกชนะไป
แล้วจะไปเจอกับปารากวัยในรอบแปดทีม
ส่วนสเปนครับเอาชนะคาซักสถานไป ห้า ประตูต่อ
ก็จะไปเจอกับรัสเซียในรอบแปดทีมนะครับ